คุณผู้ชมฮะเรื่องของน้ำมันเรื่องของพลังงาน
มันเป็นปัจจัยที่ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างข้าวของแพงขึ้น
ดังนั้นแนวทางในการจะแก้ไขปัญหาตรงนี้จะทำยังไง
ฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ช่วงนี้ผมตั้งคำถามซ้ำๆซากๆอยู่หลายครั้ง
และจะตั้งคำถามไปเรื่อยว่า
เราจะอยู่กันยังไง กับภาวะวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น
น้ำมันแพงตัวเดียวมันฉุดราคาสินค้าทุกอย่างแพงขึ้นไปหมด
รายได้เท่าเดิม หรือน้อยกว่าเดิมแต่รายจ่ายแพงขึ้นทุกอย่าง
หมุนรอบตัวสามร้อยหกสิบองศาแพงหมดแล้วจะอยู่กันยังไง
ฉะนั้นเรื่องของราคาน้ำมันต้องเป็นเรื่องใหญ่
รัฐบาลบอกว่าได้ทำอย่างดีที่สุดแล้ว มีมาตรการอย่างโน้นอย่างนี้ ออกมาเยอะแยะ
ทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ราคาน้ำมันสูงกว่านี้
ทำทุกอย่างเพื่อให้ราคาน้ำมันมันลดลงมา
แต่รัฐบาลก็บอกโอ้โหมันมีปัญหามันมีเงื่อนไขมันมีปัจจัยมาก
ฟังดูแล้วก็ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะทำอะไรไม่ได้
แต่ยังมีคนที่เขากล้าลุกขึ้นมายืนแล้วก็บอกว่า
ปัญหาเนี่ยมันควรจะแก้ได้ดีกว่านี้
มันควรจะทำอะไรได้มากกว่านี้

เป็นข้อเสนอวันนี้เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์
ชงรัฐบาลยกเรื่องน้ำมันเป็นวาระแห่งชาติ
ติงแก้รายกระทรวง ไม่พอ
คนที่มาเสนอเรื่องนี้เป็นคนที่รู้เรื่องน้ำมันดี
เพราะท่านเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
รู้เรื่องการค้าการขายกลไกดีเพราะเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
วันนี้มาผันตัวมาเป็นเลขาธิการของพรรคสร้างอนาคตไทย
ที่มีคุณอุตมะเป็นหัวหน้าพัก
ขอคุยกับคุณสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์หน่อยครับ

ครับมีอะไรที่คุณสนธิรัฐคิดว่า รัฐบาลนี้ควรทำ
แล้วยังไม่ได้ทำที่จะทำให้วิกฤตพลังงานมันมันมันเบาลง
ก็อย่างที่พี่สุภาพพูดนะครับจริงวิกฤตครั้งนี้ใหญ่มากนะครับ
เพราะว่ามันเป็นวิกฤตพลังงานและมันกระทบไปสู่วิกฤตของทั้งโลก
ในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยมันพันกันเป็นวงใหญ่มากนะครับ ใช่ครับ
แต่รากรากอันหนึ่งคือเรื่องของวิกฤตพลังงาน เป็นรากของปัญหานะครับใช่ครับ
นั้นจะเห็นว่าขณะนี้มันกำลังกระทบไปสู่ค่าครองชีพราคาสินค้ามันไปกันไปกันเรื่อยแล้วนะครับ
นะฮะนั่นคือเหตุครับที่ผมถึงได้เสนอว่าวิกฤตนี้ใหญ่มาก และเมื่อมองไปที่การแก้ปัญหาของรัฐบาล ครับ
ยังมองว่ารัฐบาลยังแก้ปัญหาแบบแยกส่วนอยู่ ใช้ระดับของแค่กระทรวงในการแก้ปัญหานะครับ
นั่นคือที่มาที่ทางผมและพรรคสร้างอนาคตไทยได้เสนอให้
เอาปัญหาของวิกฤตพลังงานวิกฤตน้ำมันนั้นขึ้นเป็นวาระแห่งชาติ
นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าต้องเป็นภารกิจของทีมเศรษฐกิจโดยรวมของรัฐบาลนี้นะครับ
และมันไม่ใช่แค่เพียงเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับมันยังกระทบไปส่วนของความมั่นคง
ไปกระทบในส่วนของด้านสังคมไม่ต้องเข้ามาร่วมกันดูเพราะมีผลกระทบโดยรอบหมดนะครับ
แต่หมายความว่าจะต้องจะต้อง รัฐบาลจะต้องตั้งเรื่องนี้ขึ้นมา และต้องมีองค์กรที่ทำงานร่วมเป็นคณะพิเศษ
จะแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจและพลังงานจริง
ผมขัดจังหวะตรงนี้นิดหนึ่งท่านสนธิรัตน์ ที่ผ่านมาเนี่ยบ้านเรา พอเป็นปัญหาที่เราเอาไม่อยู่
เราก็ยกขึ้นมาเป็นวาระแห่งชาติแก้ปัญหาฝุ่นแก้ไม่ได้ก็ยกเป็นวาระแห่งชาติ
คนตายกันมากช่วงสงกรานช่วงปีใหม่ก็ยกขึ้นมาเป็นวาระแห่งชาติ
ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมยกขึ้นมาเป็นวาระแห่งชาติ ยกขึ้นมาเป็นวาระแห่งชาติ

อันนี้แหละครับอันนี้แหละครับคือสิ่งที่บอกไม่ใช่ยกเป็นแคนวาระแห่งชาติโดยวาทกรรมนะครับ
ถ้าถ้าเป็นโดยวาธกรรมก็จะเป็นอย่างที่พี่สุภาพพูดนะครับ
ยกขึ้นมาแล้วก็อยู่มันจะต้องไปสู่วิธีการและแนวทางการทำงานในเชิงของวาระแห่งชาติจริง
จะต้องมีวอลูนะครับประชุมกันทุกวันอย่างน้อยสองสามวัน
ที่จะติดตามแล้วก็ประเมินสถานการณ์นะครับแล้วก็ต้องไปพร้อมๆกันในทุกกระทรวงที่ เกี่ยวข้อง ครับ
ไม่ใช่ว่าพอบอกว่ายกตัวอย่างเรื่องค่าการกลั่น
บอกว่าเป็นภาระของกระทรวงพลังงานกระทรวงพาณิชย์ไม่เกี่ยวยกตัวอย่างแบบนี้
ซึ่งความจริงแล้วมันจะต้องไปด้วยกัน
นะครับ ซึ่งมันพันหลายเรื่องนะครับ ผมอยากจะบอกนี้ครับว่าเนื่องจากเราเห็นแล้วว่าเป็นวิกฤตดังนั้นเนี่ย
ว่าต้นทุนพลังงานโอกาสที่จะถูกลงยากมาก
แต่ในนั้นเนี่ยผมได้เสนอมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วแล้วครับ
ว่ารัฐต้องทำทุกทางให้ต้นทุนพลังงานถูกลง

จะกี่สตังค์ก็แล้วแต่เนี่ยมันลดภาระรัฐบาลและลดภาระพี่น้องประชาชน
อะไรบ้างที่ อะไรบ้างที่ควรจะทำให้ต้นทุนน้ำมันถูกลง ผมได้เคย เสนอ ครับ

เรากำลังพูดถึงว่าขนาดนี้นะครับมันมีสองเรื่องที่เริ่มต้นทุนถูกลงได้
ก็คือว่า เรื่องค่าการกันที่ถกเถียงกันอยู่ขนาดนี้นะครับว่า
ว่าค่าการกันเนี่ยทำให้ตัวโรงกันน้ำมันมีกำไรมาก
นะครับเรากำลังพูดคุยก็ยังหาข้อยุติไม่ได้นะครับ
อย่างเรื่องนี้ในค่าการกันมันซ่อนอะไรไว้
มันซ่อนถึงต้นทุนน้ำมันที่นำเข้าคือน้ำมันดิบนะครับ
ในเรื่องต้นทุนน้ำมันเนี่ยเป็นรากที่หนึ่งของปัญหาเลย
ผมเคยเสนอว่ารัฐวันนี้เนี่ยจะต้องต้องคุยกับเอกชนนะ
แล้วก็จะต้องหาทางอำนวยความสะดวกเอกชนในการหาแหล่งน้ำมันราคาถูก
ซึ่งผมเรียนว่ามีในโลกใบนี้

เมื่อหยุดส่งออกน้ำมันให้ยุโรป

แล้วผมว่าเราอาจจะต้องเดินเรื่องของ
ระหว่างการเมืองระหว่างประเทศกับเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเนี่ย

หมายความว่าเราจะต้องไม่เอาการเมืองระหว่างประเทศซึ่งมันเป็นประเทศที่เล็ก
เราจะไปผูกติดกับข้อขัดแย้งของมหาอำนาจคงไม่ได้
แต่เราจะอยู่ในลักษณะของความเป็นตรงกลางที่พอดี
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราน่าจะใช้โอกาสนี้ในการไปซื้อแหล่งพลังงานราคาถูก

เข้าใจทีนี้เรื่องค่าการกัน
สมมุติวันนี้สนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ มีอำนาจเต็มในการแก้ปัญหา
เรื่องค่ากำไรการกลั่นเขาบอกไปยุ่งกับเขามากมันอยู่นอกเหนือสัญญา
เขาบอกว่าไปยุ่งกับเขามากไม่ได้เขาเป็นบริษัท ต่างชาติที่มาถือหุ้นอยู่
ก็มีเป็นตลาดอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไปยุ่งกับเขามากเดี๋ยวมันมีปัญหา

ถ้าเป็นผมนะครับเรื่องนี้ความจริงไม่ใช่เรื่องใหม่ที่กำลังพูดเนี่ย
ในประเทศอังกฤษณขณะนี้ก็เกิดขึ้นในอเมริกาก็เกิดขึ้นนะครับ
ก็คือเราเราเราในอังกฤษเขาเรียกเรียกตัวนี้ว่าเรื่อง win windfall tax หรือภาษีลาภลอย
เขากำลังเอาไปใช้อยู่กับบริษัทน้ำมันนะครับเพราะขณะนี้เนี่ยบริษัทน้ำมันเนี่ย
เราเรียกว่าเป็นในสถานการณ์วิกฤตเนี่ยได้เกิดโอกาสของกำไรที่เพิ่มขึ้น
จากส่วนต่างของราคาน้ำมันดิบกับส่วนต่างของน้ำมันน้ำมันสำเร็จรูปนะครับ
เขาเรียกว่าภาษีลาบลอยเป็นลาบลอยขึ้นมาให้กับบริษัทน้ำมันนะครับ
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจริงๆเราสามารถ เอาประยุกต์ในเรื่องแนวคิดภาษีลาภลอยมาประยุกต์ขอ
ที่กำลังทำอยู่ขณะนี้นะครับ แต่ควรทำคู่ขนานไปเลยกับการใช้ประยุกต์ใช้กับ ตัวกฎหมายภาษีลาภลอยที่เราเคยมีอยู่แล้ว นะครับ อืม เอาเอาเอาสรุปว่าทำได้มีอำนาจจะทำได้

คุณสนทิรัฐคาดว่า ผลมันจะออกมาน่าจะ น่าจะวินวินไหม
ทำได้แน่กับโรงกลั่นที่เรามีปตทถือหุ้น
เพราะรุ่นใหญ่ของปตทคือกระทรวงการคลังนะฮะ
มันพันเป็นวงนะฮะดังนั้นเราทำได้แน่ๆอย่างน้อยสี่โรงกลั่น นะฮะ
ที่เป็นของของปตทมีหุ้นและอีกสองโรงกันที่เป็นต่างชาติเนี่ย
อยู่ในภาวะขอความร่วมมือซึ่งผมเข้าใจว่าคุยกันตรงนี้อยู่
แต่รัฐเนี่ยน่าจะทำได้ในประเด็นตรงนี้นะครับ อันนี้คือหมวดของการลด
ราคาน้ำมันหน้าปั๊ม ครับ ใช่ครับ พอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยนะครับ
เราก็สามารถที่จะมีเงินเข้ามาให้กับกองทุนน้ำมันตามในที่รัฐบาลไม่ผิด
นะครับ แล้วก็เอามาชดเชย เพราะทุกครั้งที่เกิดวิกฤต
ภาระพี่น้องประชาชนก็คือเงินจาก
กองทุนน้ำมัน นะครับ ดังนั้นกองทุนน้ำมันเนี่ย ครับครับ
แต่ขนาดนี้มันติดลบแสนล้าน
ถ้าไม่มีทางแก้ไขเนี่ยมันจะไปต่อไม่ไหวนะฮะและ

เนี่ยอนาคตน้ำมันถูกลงเนี่ยน้ำมันของคนไทยอาจจะไม่ถูกลงเพราะต้องเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับมาชดเชยนี่ นี่คือปัญหาของมันนะครับ
คุณสนธิรัตน์มองยังไงคำถามสุดท้าย เมื่อวันศุกร์
พฤหัส นายกมอบอำนาจให้เลขาสมช.
คล้ายกับจะนั่งหัวโต๊ะมาแก้ปัญหาเรื่องพลังงานเรื่องน้ำมัน
คนก็ถามว่าและสภาพัฒน์อยู่ไหนกระทรวงคลังอยู่ไหนกระทรวงพลังงานอยู่ไหน

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า ทางรัฐบาลจะใช้อะไรก็แล้วแต่
ในภาวะวิกฤตสิ่งที่รัฐบาลต้องการจากพี่น้องประชาชนคือความเชื่อมั่น
ความเชื่อถือของรัฐบาลนะครับ
ผมคิดว่าเรื่องของน้ำมันก็ดีเรื่องของอาหารก็ดีนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องของความมั่นคงมิติเดียว
แต่มันคือเรื่องของเศรษฐกิจและปากท้องเป็นเรื่องใหญ่
ผมได้พูดว่าน้ำมันเนี่ยไม่ใช่ความมั่นคงนะที่เราก็จะเผชิญปัญหาว่าไม่มีน้ำมันใช้นะฮะ
แต่จะเผชิญปัญหาคือราคาน้ำมันแพงและกระทบทั้งวง
ดังนั้นการใช้สมชมาเป็นองค์กรเนี่ยผมกำลังคิดว่ามันใช้องค์กรผิดฝาผิดตัวนะครับ
หรือเขาอาจจะออกเป็นพระราชกำหนดอะไรที่แรงแรงออกมาอีก
จำเป็นต้องใช้คราบของสภาความมั่นคงแห่งชาติมาเป็นหัว เป็นไปได้ไหมครับ
ผมคิดว่าอย่างนี้ครับ เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆรัฐบาลมีอำนาจอยู่แล้วนะครับ
ในการที่ดำเนินการเนี่ยควรใช้องค์กรทางเศรษฐกิจที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ
เป็นที่เชื่อถือนะครับเอามาเป็นตัวนำในการแก้ปัญหา
อย่างที่ผมเรียนครับการที่บอกวาระแห่งชาติคือเอาองค์กรที่มาบูรณาการแล้วตั้งเป็นองค์กรแก้ปัญหา
เฉพาะกิจบนวิกฤตครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่เหมาะสมกว่าการใช้สภาความมั่นคง
มันจะไปกระทบความรู้สึกของคนนะครับว่ามันเกี่ยวกันตรงไหนแล้วมันจะมีบทบาทอย่างไร
สรุป ว่า ยก ยกเป็นวาระแห่งชาติแต่ต้องทำจริง มีวิธีการ ทำงาน ใช้องค์กร ที่มีอยู่สามารถทำได้ ใช่ครับ
ถูกต้องครับนั่นคือแนวคิดที่เสนอนะครับเพราะว่ามันวิกฤตจริง
เราจะใช้แบบปกติไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
ครับขอบพระคุณครับคุณสนธิรัตน์ครับ นะครับ
ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์
หลักคือต้องทำน้ำมันให้ลดลงมาให้ได้

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ